มาดูเรื่องราวของตำรวจกองปราบแล้วก็ปคม.
เขาตามไปรวบตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบสามปี
หนีคดีมาหนีไปอยู่กับเมียเก่า
กบดานอยู่ในกรุงเทพแต่สามารถรวบตัวได้แล้วนะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าของวันที่สิบเอ็ดธันวาคมของปีที่ผ่านมา
พ่อเลี้ยงเนี่ยพาลูกเลี้ยงคือเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ไปทำอนาจารย์และข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่โรงพักหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
จากนั้นพอยายของเด็กทราบเรื่องก็พาเด็กไปแจ้งความเอาผิดพ่อเลี้ยง
และตำรวจก็รวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับนะฮะ

ตำรวจสืบทราบมาว่าพ่อเลี้ยงหนีไปกบดานอยู่กับเมียเก่าที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ย่านลาดพร้าววังหินในกรุงเทพก็เลยนำกำลังเข้าไปบุกจับกลุ่มนะครับ
พอไปเจอเนี่ยก็ทำการสืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาก็จับได้นะฮะ
เขาให้การปฏิเสธและขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามารดาเพื่อการอนาจาร
แล้วก็พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อไปทำการอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ก่อนที่โรงพักหนองไผ่เจ้าของท้องที่ก็จะมารับตัวพ่อเลี้ยงคนนี้กลับไปดำเนินคดีต่อในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ